คุณผู้ชมคะคือตอนนี้เนี่ยคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
เพราะว่าหลังจากนี้กรมควบคุมมลพิษบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบและยอมรับ
ว่าอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม ปีกว่าสถานการณ์เหล่านี้
คลี่คลายนะคะ ติดตามได้จากรายงานของคุณเขมิเขมิกาพรหมพันธ์ใจค่ะ
ประชาชนในกรุงเทพส่วนใหญ่ยังใช้ชีวิตตามปกติ
แม้จะมีกระแสข่าวแจ้งเตือนปริมาณฝุ่นละออง
สูงเกินค่ามาตรฐานตั้งแต่ปลายปี สองพันห้า
แต่ก็มีบางกลุ่มที่ซื้อหน้ากากมาป้องกันฝุ่นละออง
เพื่อรักษาสุขภาพในระยะยาว
เพราะว่าอยู่บนถนนมันก็
วิ่งขับวินทุกวันมันก็มันมีควันเยอะอะครับ

แล้วฝุ่นละอองช่วงนี้ก็เห็นบอกมีข่าว
ฝุ่นละอองเยอะผมก็เลยใส่ใส่มาตลอด
ต้องหาให้ใส่อะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ข้างนอกมันจะเยอะกว่านี้ไหมที่อื่นนะนะ
แต่ตรงนี้มันแถวนี้ระแวกนี้มันก่อสร้างมันเยอะ
ตอนเช้าก็เอารถมาส่งเด็กเด็กเข้าโรงเรียน
ก็วนรถกลับบ้านเลยคือไม่ได้ลงมาเดินตรงนี้ค่ะ
แล้วตอนเย็นเราก็เอารถออกจากบ้านมารับเด็กเราก็วนกลับบ้านเลย

บางส่วนมาจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสร้างใหม่ทั้ง สิบเอ็ด สาย
อาคารที่อยู่อาศัยการจราจรบนท้องถนน
ประกอบกับสภาพอากาศที่ปิด
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย
ที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์ถึง
ยี่สิบห้า เท่า
เราสามารถเช็คค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานได้
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กรมควบคุมมลพิษพัฒนาขึ้นมาค่ะ
เมื่อเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์สีส้มแบบนี้
แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ที่เราอยู่นั้นมีความ
มาตรฐานค่ะดังนั้นนะคะจึงต้องสวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นละอองค่ะ

นายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษระบุว่า
สถานการณ์ค่าฝุ่นละอองจะยังไม่คงที่ไปอีกสักระยะ
จึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้
นอกจากนี้ได้เสนอรองนายกรัฐมนตรีพบตรรวมทั้งกทม.
รวมถึงคืนพื้นผิวจราจรพื้นที่ก่อสร้างแนวรถไฟฟ้า

และลดการสะสมมลพิษจากรถยนต์
ส่วนในระยะยาวควรจะหันมาใช้บริการรถไฟฟ้า

ซึ่งจะลดค่ามลพิษได้ถึงร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบ
และการส่งเสริมใช้รถไฮบริดและรถไฟฟ้า
ซึ่งคาดว่าประมาณ สองถึงสาม ปีนี้สถานการณ์จะดีขึ้น
วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพเคมิกาประพันธ์ใจ
ข่าวเทรัฐทีวีรายงาน